ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบสองปีอยู่ที่จังหวัดเยอะโสธรนะคะ
เธอบอกว่าถูกพิษโควิดเล่นงานค่ะตกงานนะคะ
เงินก็ไม่พอใช้ไม่มีเงินที่จะไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ให้กับคนในครอบครัวเนี่ยนะคะ
แก้ปัญหายังไงล่ะไปขโมยค่ะ
ไปขโมยของเซเว่นอีเลเว่นนะคะแล้วไปหลายครั้งด้วย
มูลค่ารวมๆเป็นหมื่นเลยภาพกล้องวงจรปิดบันทึกพฤติการของเธอไว้ได้หลายครั้งในหลายวันด้วยกัน
นี่เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่เธอเข้าไปก่อเหตุ
ในเซเว่นอีเลฟเว่นจุดนี้คือที่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรวิธีการของเธอนะ
ก็ถือสินค้าไม่กี่ชิ้นแหละไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์
แต่ในกระเป๋าที่เธอสะพายไปมันมีสินค้าอย่างอื่นอีก ที่ไม่ไปจ่ายเงินเขา
แบ่งเป็นสองอย่างนึกภาพออกไหมคะทำทีเป็นซื้อเล็กน้อยไปจ่าย
จุดที่ทำให้พนักงานสงสัยคือผู้หญิงคนนี้ทำไมมาหลายครั้ง
และนอกจากนี้สินค้าที่มันอยู่ในสต๊อกหายไป
เงินเอานึกภาพเงินจำนวนเงินที่ควรจะได้
กับสินค้าที่มันหายไปมันไม่ตรงกันแล้ว

ใช่ไหมว่าเงินเท่าไหร่ของเท่าไรอะไร

ยักยักแต่สุดท้ายใส่กระเป๋าไป
บางส่วนก็ไปคิดเงินนะคะ
ล่าสุดค่ะวันอังคารที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนนี้กลับมาก่อเหตุอีกครั้ง

พนักงานจำได้สิคะทีนี้
ปล่อยให้ก่อเหตุไปเลยเพราะว่าเธอจะใช้เวลาอยู่ในร้านสักพักหนึ่งนะ
พนักงานปล่อยให้ก่อเหตุไปค่ะ
แต่อีกมือหนึ่งหยิบโทรศัพท์มือถือแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็มาเร็วค่ะมายืนรออยู่ที่หน้าร้านเลยนะคะ
จนกระทั่งผู้หญิงคนนี้ทำเหมือนเดิม
เลือกซื้อสินค้าเสร็จเรียบร้อย
จ่ายเงินค่าสินค้าบางส่วนแล้วเดินออกจากร้าน
ดักอยู่หน้าร้านค่ะแสดงตัวขอเข้าตรวจค้นที่กระเป๋าสะพาย

วันล่าสุดวันอังคารที่ผ่านมานะคะ
ของที่อยู่ในกระเป๋ามูลค่าเก้าร้อยบาท

เฉพาะเอาเฉพาะที่ที่ก่อเหตุวันอังคารนะเก้าร้อยบาทนะคะ

เอาทราบชื่อผู้ก่อเหตุนางสากลตาซื่ออายุสี่สิบสองปีรับสารภาพว่า
ดิฉันเองแหละค่ะที่ไปลักทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อ
ตามกล้องวงจรปิดเลยถามว่าทำไมต้องทำ
ตกงานครับเงินไม่มีแล้วก็บอกว่าเคยไปทำแบบเนี้ย
ที่ร้านสะดวกซื้อจุดนี้จุดเดียวนะ สองถึงสาม ครั้ง
เอาไปไหนล่ะสินค้าที่ขโมยไปเอาไปใช้เองในครอบครัว
บางส่วนเอาไปแจกจ่ายให้กับญาติพี่น้อง อืม โอ้ตายแล้ว
ส่วนใหญ่สินค้าที่คนร้ายขโมยไปจะเป็นเครื่องสำอาง
เครื่องใช้ในครัวเรือนทั่วไปนะคะตำรวจนอกจากจะควบคุมตัว
มาที่ สถานีตำรวจแล้วพาไปที่บ้านพักหน่อยสิ
มีอะไรหลงเหลืออยู่ บ้าง ของกลางมีไหมไปเปิดตู้ดูอยู่ที่บ้านค่ะ เออมี ของไหม
ของกลางเพียบเลยอยู่ในตู้ลักษณะเปิดร้านได้เลย
เปิดร้านขายของชำได้เลยนะตำรวจตรวจยึดทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน
ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ต่อไปตกงานเข้าใจ แต่ตกงานแล้วมาเป็นขโมย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้คุณไม่รู้หรอว่าเขามีกล้องวงจรปิดอะ ไม่ได้ ใช่